ค่ะบอกว่าเซ็งจริงเลยซื้อบ้านมือสองมาในราคา
ล้านบาทสิบล้านบาทนะคะได้ของแถมมาด้วย
เมื่อฟ้ารั่วคุณผู้ชมหลังคามันก็รั่วสุดเซ็งแบบนี้ค่ะ
ฟ้ารั่วหมายถึงฝนตกหลังคามันก็รั่ว
แล้วรั่วตรงไหนไม่รั่วไปรั่วตรงหลอดไฟ

ค่ะพี่ต้นกลัวว่าจะถูกไฟช็อตค่ะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องกับสื่อนะคะ
เราก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณกระหนกพร

ก่อนหน้าที่จะมีการตกลงซื้อขายบ้านหลังนี้อันนี้เป็นบ้านมือสองนะครับ
เจ้าของบ้านเดิมแจ้งบอกว่ามีจุดชำรุดห้าจุดด้วยกัน
เอาล่ะ ห้า จุดใช่ไหมก็รับได้
รับได้เพราะมันเป็นบ้านมือสองไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมเอง

แต่ย้อนกลับไป สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นฝนตกหนักก็เลยปรากฏความจริงออกมา
ทำให้เห็นเลยค่ะว่าหลังคามันมีปัญหาน้ำรั่วลงมา
หลายต่อหลายจุดโดยเฉพาะช่องหลอดไฟเยอะมาก
ทำตัวไม่ถูกถูกแล้วค่ะทำตัวไม่ถูก

สิ่งที่เขาทำตอนนั้นคือแค่ขนทีวีออกมาขนโซฟาออกมา
เจ้าของบ้านคนเดิมค่ะก็พยายามติดต่อกลับไป
คุณกระหนกพรบอกว่าติดต่อกลับไปว่าบ้านมีปัญหาน้ำรั่ว
ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้นะคะ
ไม่สามารถติดต่อได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะรับผิดชอบ
สงสัยต้องซ่อมเองละมั้ง
ตกใจน้ำลงมาจากรูหลอดไฟอะค่ะ มันรั่วลงมาคือแบบสองสามช่องที่มันอยู่
วีอะค่ะ แล้วก็ตรงด้านโซฟาอีกประมาณสองช่องที่มันเป็นเป็นดาวไลท์อะค่ะ เราก็ต้องรับสภาพค่ะพี่เราจ่ายเงินไปหมดแล้ว เราซื้อไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่เป็น อืม
ไรค่ะก็ช่างมันเราก็แก้ไขได้แต่ถ้าเราแก้ไขแล้วมันไม่จบยังไงก็คงต้องคุยกันจริง ๆ จังๆ ไอ้คำว่าที่ต้องคุยกันจริง ๆ จังๆ พูดในแง่มิติของกฎหมาย

ว่าจะเยียวยารักษาแก้ไขซ่อมแซม
ใช่เจ้าของเดิมติดต่อไม่ได้คุณกระหนกพรแบบนี้
ถ้าเกิดว่าคุยจริงจังในแง่ของกฎหมายฟ้องแพ่งได้
แพ่งได้เพราะว่าทนายเดชากิติวิทยานันต์
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์บอกว่ากรณีคนที่ซื้อบ้านมือสอง
ท่านฟังไว้ด้วยนะคะเผื่อท่านไปซื้อบ้านมือสอง
ทนายเดชาบอกว่าคนที่ซื้อบ้านมือสอง
เจ้าของเดิมมีการปกปิดข้อมูลหรือความชำรุดบกพร่อง
ถือว่าเป็นการปกปิดความจริงเกี่ยวกับสภาพความเรียบร้อยของบ้าน
ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าของเดิมปกปิดข้อมูลนะคะ
เจ้าของบ้านใหม่ท่านสามารถ ไปฟ้องร้องได้นะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ
เรียกร้องค่าเสียหายกับทางคนขายได้
แต่กฎหมายแพ่งเนี่ยมันใช้เวลาไง

นานไม่รู้กี่ปีกว่าจะได้คืนนะคะ
เงินเนี่ยที่ต้องเอามาซ่อมแซมแล้วจะอยู่กันยังไงใช่ไหมครับ